ไม่ที่หัวแป๊บ เออ จะมาครับ ลูกค้า ได้พี่ ได้ ได้เอาเลยเลยบอกบอกผม
ก่อนนะครับ
มั่นใจครับ มั่นใจว่า แต่เราต้องพิสูจน์ให้
ให้กล้องหันหลังให้กล้อง สำรวจนิดนึง เดี๋ยวบอกน้องออยไป น้องออยอะบอกน้องออย
มั่นใจครับไม่ประมาทและไม่กลัวครับ

ใครทำยังไงก็ได้รับผลกรรมอย่างนั้น
โปรดติดตามตอนต่อไป